ดอกบัวเป็นดอกไม้ที่สวยงามใช่ไหม
แต่บอกเลยนะบางทีเนี่ยเราจะไปดึงดอกบัวขึ้นมาจากจากสระจากบ่อเนี่ยต้องดูให้ดี

อะครับ โอ้ยเดี๋ยวนี่มันสายบัวหรือสายยาง ยาวเป็นเมตร

ยาวแล้วก็สูงขนาดนี้

ใครจะไปรู้ครับ ยาวเหมือนกันครับ ว่า โอ้ย
เป็นเมตรเลยคุณกี่เมตรสองเมตรเนอะ
โหถามว่าจะเอาไปทำอะไร

เอาไปไหว้เมีย

จะได้เห็นถึงความแบบว่าเคารพรักศรัทธาในตัวคุณภรรยา
ได้เห็นถึงความพยายามนะกว่าจะได้แต่ละดอก

นี่นะเห็นไหมเมียต้องดีใจเมียต้องภาคภูมิใจแน่เลย
เราหาดอกบัวมาได้ยาว
ถ้าคุณได้ดอกบัวจากคุณสามีคุณดีใจไหม
ดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันเป็นคนที่น่าเคารพ